สุรินทร์อะไรดังอะช้าง ดังช้างดังอีกอย่างหนึ่งคือผ้าไหมลูก ช้าง ไง
พับตุ๊กตาลงกินเนสนักเรียนตากแดดจน
จะเอาผ้าไหมมาพับรูปช้างให้ได้เยอะเยอะไหมล่ะ

อันนี้งานช้างของจริงพี่เบิร์ตโอ้โห

ประเด็นที่ขวัญบอกนี่แหละครับคุณผู้ชมครับ
พื้นที่ตำบลนอกเมืองอำเภอเมืองจังหวัดสุรินครับ
การจัดงานยิ่งใหญ่โอ้ท่านผู้ว่าพิจิตรบุญทัน
ท่านผู้ว่าสุรินเป็นประธานเลยนะมาเปิดกิจกรรมงาน
คือการพับตุ๊กตาช้างด้วยผ้าพื้นเมืองสุรินทร์นะ
นักเรียนนักศึกษาจากสถานศึกษาสิบห้าแห่ง
นอกจากนี้จังมหาวิทยาลัยต่างเข้าร่วมกิจกรรมพับตุ๊กตาช้าง
ผ้าเมืองสุรินเนี่ยเก้าพันสิบคนตั้งไว้นะครับ
นักเรียนนักศึกษามาร่วมกิจกรรมกันดิ
เอาเสือมาปูปูบนพื้นสนามย่าโอเคล่ะ
แล้วก็จัดผ้าไว้ให้คนละผืนสองผืนเพื่อพับตุ๊กตาช้าง
นักเรียนนักศึกษานั่งตามแถวแบบนี้ฮะ
นั่งตามแถวเจ็ดสิบแถวแดดส่องหัวเที่ยงวันเลย
แดดส่องหัวเที่ยงวันทำยังไงอุณหภูมิเท่าไหร่ สามสิบห้าถึงสี่สิบ
องศาเซลเซียสโอ้โหร้อน ร้อนมากนะ
ฟิลเหมือนตากผ้าตากปลาสลิดกันเลยนะ

เอาผ้าขาวม้ามาสิบางคนก็เอามาทำทำแบบกันแดดอย่างนี้
คลุมตัวอย่างนี้บางคนก็ห่มเลยนะครับ

พี่เบิร์ตแต่มันร้อนขนาดนี้เอาจริงนะ
น้องเขาจะมีใจพาผ้าเหรอพี่
คือใจน่ะมีเพราะทำให้จังหวัดสุรินทร์แต่อากาศนะดิ
ล้มตุ๊บ ล้มตุ๊บเป็นลมคุณผู้ชมมีน้องเป็นลมเพียบเลยจนบ่ายสองครึ่ง
ทุกคนก็เริ่มพับผ้าขาวม้านะฮะ
เป็นตุ๊กตาช้างพื้นเมืองใช้เวลาครึ่งชั่วโมง
สิ้นสุดการบันทึกสถิตินะครับ
โดยมีการประกาศผลอย่างเป็นทางการว่า
ประเทศไทยได้พับตุ๊กตาช้างมากที่สุดในโลก
ด้วยภาพพื้นเมืองที่จังหวัดสุรินทร์ แปดพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า คน

แต่โอ้โหกระแสมาเพียบเลยนะฮะ
ทำไมต้องให้มาจัดงานกลางแดดแบบนี้
แล้วเด็กเป็นลมเนี่ยหลายคนเลยใครจะรับผิดชอบอะ
ต้องมานั่งอยู่สนามย่ากลางแดดนับชั่วโมงแบบนี้

ครูกับผู้ปกครองต้องเข้าไปประถมพยาบาล
จนมีกระแสดราม่ามาถึงตอนนี้แล้วฮะ
นึกถึงตอนเรียนหนังสือนะ
เข้าแถวตอนเช้าเนี่ยแดดกำลังอ่อนอย่างนี้โอเค
แต่ถ้าแดดตอนเที่ยงวันแบบนี้ไม่ไหวนะ
ขนาดแดดเช้าสายพอพูดไม่จบสักที
พูดไม่จบสักทีอยากจะขึ้นห้องแล้ว
ขอให้น้องทุกคนโอเคสุขภาพแข็งแรงปลอดภัยนะคะ